เหมือนเวลาที่เราจะไปแบบ พักผ่อน
เอ็นกาย เดี๋ยว โอ้ยหวัดเสียวเหมือนกันเนาะ

คือเราจะเอ็นตัวเอ็นกายลงไปนั่งกับอะไรสักอย่าง
คุณก็ต้องระมัดระวังดีนะคะไม่รู้เหมือนกันว่ามันแข็งแรงพอไหม
Help me! Nani? Hey, what happened? คุณปกติเปลมันจะไม่พลิกด้านนี้ มันจะพลิกแบบด้านที่มันที่มันไม่มีที่พิงอะ อันนี้คือพลิกแนวตั้งโอ้ยเปลชี้ฟ้าเลยค่ะคุณ ใช่ เออ
ค่ะ ทุกคนทุกคนว่างวางของแล้วมาดูเพื่อน มาแล้วยังไงช่วยเลยไหมขำหัวเราะ ขอหัวเราะก่อนแล้วกันเดี๋ยวช่วยทีหลัง คือดิฉันคิดว่าฐานของเปลมันอาจจะไม่ได้แข็งแรงมากพอ เสียสมดุลเหรอ เออ นี่ไง เออ
แล้วทีนี้พอเรานอนแบบว่าไม่ได้บาลานซ์น้ำหนักมันไม่ได้อยู่ในจุดศูนย์ถ่วงตรงกลาง
มันค่อนไปทางด้านใดด้านหนึ่งอะค่ะมันก็เลยทำให้เปรย์เนี่ยมันหงายท้องขึ้นมาแบบนี้
อันตรายนะอันนี้ระวังนะหัวจะฟาดพื้นได้เลยนะคะ
คือเวลาคุณจะนอนเปรย์ตรงศูนย์ถ่วงของมันคือตรงกลาง
เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเอาตัวคุณนั่งตรงกลางก่อนแล้วค่อยเอ็นไปทางใดทางหนึ่ง
แล้วขาไปอีกทางหนึ่งมันจะได้บาลาน

แต่บางครั้งเปรย์มันเบาบางแล้วน้ำหนักคนเยอะ balance ก็ไม่ช่วย
อาจจะต้องดูความเหมาะสม นะของวัสดุอุปกรณ์ด้วยนะคะ
ในบ้านนะนั่งอะไรก็ดูกันดี